ครับมาฟังผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่านครับ
กรรมการพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมและชัยยุทธขำนเรศครับ
ให้ฝ่ายแดงวันสงการ สี่สิบแปด ตีใหญ่ สี่สิบเก้า
ส่วนกรรมการอนันต์เมฆสวรรค์ครับให้ฝ่ายแดงวันสงการ สี่สิบเจ็ด ครับ
แล้วก็ตีใหญ่สี่สิบเก้าครับ โอ้โหยกห้าเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับ
ตีใหญ่โดนนิดแหม่สารวันเตี้ยลงมีซุดนิดหน่อยนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายก็ยังประคองเข้าป้ายได้นะครับส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนี่
หยิบชิ้นปลามันมาเลยนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาวันนั้นแหม
เบียดกันสนุกคู่ขี้สูสีครับวันนั้นต้นต้นเป็นของน้ำเงิน
ไปปลายเป็นของแดงส่วนวันนี้ชัยชนะจะเป็นของใครต้องติดตามนะครับ
วี ที อาร์ มา ฝ่ายแดงขุนศอกทอร์นาโด สับศอกฟัน
ไม่เลี้ยง เขาคือเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย ถล่มซัดกับฝ่ายน้ำเงินศาสตราวุธเมืองหนองคาย เข่าหอกโหด แทงทะลุ เขาคือคมอาวุธ เอฟ เอ Group ครับมวยคู่ที่สามของเรานะครับ ฝ่ายแดงเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย
ชื่อทารินอินทองอายุสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว ห้าสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบสอง ครั้ง แพ้ สิบเอ็ด ครั้งครับ
เป็นชาวจังหวัดหนองคาย ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบ ครั้ง
แพ้ สิบสาม ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยที่เวทีมวยรังสิตครับ
มุมแดงก็ซ้อมอยู่กับพี่เม็ดพริกต่อศิลาชัยนะครับ
อดีตแชมป์ลุมพินีนะครับเม็ดพริกต่อศิลาชัย
ตอนนี้ค่ายมวยต่อศิลาชัยก็กำลังจะย้ายแล้วนะครับ
เดิมทีอยู่ที่กองบินหนึ่งก็จะย้ายมาฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
ซึ่งเป็นบ้านของพี่เม็ดพริกเองนะครับ
ส่วนมุมเป็นน้องชายของเกรียงไกรต่อศิลาชัยด้วยนะอะไรเนี่ยนะครับ
ส่วนน้ำเงินนี่ก็ซ้อมอยู่กับ เสียเรียมบ่อปลาบุญชูนะครับ
เสียผลิตภัณฑ์เคมีอาหารนะครับให้การสนับสนุนอยู่ด้วย
เสตองก็คาดว่าน่าจะติดตามอยู่ทางหน้าตู้ครับ
แม่คราวที่แล้วเจอกันมาเขาบอกว่าสนุกสูสีเหลือเกินนะคู่นี้นะ ครับ ใช้แล้ว ฝ่ายแดงก็ได้ใหญ่ครับ
ได้ใหญ่ได้เปรียบน้ำหนักครับ พี่เม็ดพริกต่อศิลาชัยครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับ

ลาบุญชูขึ้นมาถอดมงคลให้ครับ
เดี๋ยวดูนะครับวันนี้ต่างคนต่างเตรียมแผนมาแก้มือครับ
น้ำเงินนี่เดิมเป็นมวยเข่านะครับ
มาจากเอฟลีกรุ๊ปนี่เข่าทั้งนั้นเลยครับ

หมัดครับเพื่อไฟล์นี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
ส่วนมุมแดงเขาบอกวันนี้แก้ทางมาครับหมัดซ้ายหน้าจับ
ตาดูให้ดีครับเผลอๆอาจจะหงายได้พี่ชัย

ครับส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ
อาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ ต้นต้นดูให้
ดีนะครับน้ำเงินเขาว่าแรงเหลือเกินส่วนปลายปลายดูแดงพี่ปะ
พี่ผมชอบใครตามต่อเลยครับ
มีสินชัยจุลวงชัยยุทธขำ
คู่นี้ดูลักษณะแล้วน้ำเงินนี่ แม่มะขามครึ่งข้อเลยหรือว่ามะขามข้อเดียวประมาณนั้นครับ
คู่นี้นับน็อกแตกนี่เกิดขึ้นได้แล้วครับ เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนี่แดงได้ใหญ่แล้วก็เอาชนะไป
มันด้วยวันนั้นน่ะ อืม มารูปร่างได้เปรียบนิดๆนะ อืมลอยๆ
นี่เห็นไหมน้ำเงินตัวนี้โอ้โหเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะ ลูกศิษย์ของเสียต๋องหมอชิด
ถ้าเอ่ยชื่อนี้ทุกคนต้องรู้จักกันดี อยู่กับสี่เหลี่ยมบอปาบุญชูด้วย
เครือข่ายเดียวกันของเขานะเนื้อนมไข่บำรุงเต็มที่นี่คือเสียต๋องหมอชิด
ใช่การฟิตซ้อมสำคัญเลย
แย่งกันไปโต้กันมาตีกันไป
อยู่ที่ว่าใครจะยุบอีกคู่หนึ่ง
การฟิตซ้อมนี่สำคัญมาก
แต่พลาดนี่นับได้น็อกได้นะคู่นี้
เป็นไปได้ อาวุธหนักใช้ได้เลย

คือมองดูของเนื้อตัวของมวยคู่นี้
แล้วมันผมว่ามันมันเต็มร้อยทั้งคู่นะ

กรรมการณรงค์รวมจิตจากราชดำเนิน

ในสนามเวทีมวยราชดำเนิน

จากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ
เรื่องของการตัดสินความเชื่อถือต่างๆ

แม้กระทั่งคนจัด
นี่นี่ต้องดูแลคู่มวยต่างๆ

ให้กับแฟนมวยเจ็บไข้ได้ป่วย
นะราคาลงราคาเรทผิดหรือเปล่า

เหมือนดูแลให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศ

นี่เป็นรองคู่เอกครับยกแรกนี่ยิงใกล้ๆเลยครับ

เพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยมวยของพี่เม็ดพริกต่อศิลาชัยนะครับ
แต่ว่าไปแล้วมวยคู่นี้แข็งแรงทั้งคู่นะ

ถ้ามีตีนหน้านี้ได้เปรียบเลยนะ อ้าว
มวยขวาทั้งคู่นะแข้งหน้าเตะได้ดีก็ได้เปรียบแน่นอนใช่

การฟิตซ้อมต้องมาเต็มร้อยนะครับ
มาครึ่งเดียวเลยเรียบร้อยเลย

แพ้ชนะนุ่นไปลุ้นกันที่ยกสี่ยกห้าแล้วครับคุณผู้ชม
กับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ เห็นตรงนี้เห็นไหม
เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยคุณอธิวัฒน์ หนึ่งเดือน

โหติดตลาดมวยตู้เลย
ถ้าอันดับมวยตู้ นี่ถ้าเอ่ยมาต้น นี่
นี่ต้องมีชื่อศึกยอดมวยไทยรัฐบรรจุอยู่ด้วยนะ เขาได้
เขาการกีฬาแห่งประเทศไทยเขามอบแล้วเห็นไหม เขาได้อะไรรางวัล อ่า
เห็นไหม โทรทัศน์ส่งเสริมมวยดีเด่นมวยดีเด่น นี่เห็นไหมรายการมวยดีเด่นนี่
ยอดมวยไทยรัฐ เดี๋ยวแต่งตัวหล่อๆไปรับกันเลยครับ
ผู้บริหารไทยรัฐ ปลายยกที่หนึ่ง

สัปดาห์หน้าครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราครับ
คู่เอกพญาหลวงฟุกบะหมี่เกี้ยวครับ
พบกับสิงห์สุริยามรัตนบัณฑิต
รองคู่เอกชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์
พบกับโบวี่ลูกเมืองเพชร

พบกับหยกขาวสกสุงหายิม
คู่แรกเปิดหัวด้วยกิจทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราช
พบกับยอดขุนทัพสกสุไหงยิมครับ

ยอดมวยไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวยเลยครับ

ไม่มีคุณไม่มีเราตามต่อครับบนเวที

น้ำเงินนี่แข้งขวานี่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
แดงถ้าการหล่นนิดเดียวนี่หล่นได้นะครับ

วันนี้ เพชร
ไกรต่อศิลาชัยแดงวันนี้มีตีนซ้ายเข้ามาช่วยด้วย
ขยับ ยืนใกล้ด้วยนะครับ

นี่จิ้มหมัดขวามาเลยทิ้งทั้งหัวไหล่เลยครับน้ำเงิน
มวยคู่นี้ผมว่ามันน่าจะวัดกันที่วงในมากกว่า
ใครได้เปรียบเสียเปรียบนะเดี๋ยวต้องลุ้นกันที่วงในนะ
โต้ไปเตะมาปะปลายนะนะ
แต่ว่าพื้นเพแล้วพวกนี้นี่ชนะคู่ต่อสู้ก็ต่อเมื่อคู่ต่อสู้อ่อนแรง

นี่แม่แดงวันนี้มีตีนซ้ายใช้ได้เลยนะดีดเพี้ยเลยนะ
กาวครึ่งก้านคอด้วยนะถ้าขวาน้ำเงินตกมาตีนซ้ายแดงนี่ขึ้นเลยนะ
เพชรเกรียงไกรโอ้ โหเจอ ซ้าย คืน มาสวยเลยโอ้ โห ซ้าย คืน
เสียงดังฟังชัดเจนมากๆนี่ก็โต้คืนจังหวะแข้ง
โตมา ขวาทั้งคู่นะนะอยู่ที่ว่าแข้งหน้าใครจะเตะได้ดีกว่ากัน
วงในวงในดันละดันติดในยัดยัดยัดแทงเด้งตีซ้าย

ยังกดกันไม่ลงเจอศอก ใช้ได้
เลยนะครับน้ำเงินวันนี้ คมอาวุธ ไม่ได้คมอย่างเดียวหนักด้วย
หมัดกับศอกตีนซ้ายดีด ดีดสวยด้วยแข้งนี้ขยับแล้ว โอ้
เดินหมัดหนึ่งสองแล้วตามไปแข้งซ้ายติดบัง
อ้าว ไม่หนีเหมือนกันตั้งรับรอรอรอสวนแทงด้วยซ้าย
เพชรเกียงไกรวงในเอาลุ้นกันที่วงใน ยังยังยังแกร่งทั้งคู่
กดไม่ลง ปลายยกสอง ซ้าย
ขวาทั้งคู่นี่ยังไม่เห็นนะโดนซ้ายใช้ตีนหน้าเข้าเข้าขยับก่อน
แข้งซ้ายหน้ากับเตะได้ดีนะ โอ้ยดูเบียดในแล้วแทงด้วยซ้ายครับ
เพชรเกรียงไกรแท่งด้วยซ้ายคืนไม่คืนยังคืน
ไม่ได้นะโดนไปสองสองแทงเอ้ามามีถังป่าถังป่า
ต่อศอกมาช่วยแล้วคมอาวุธ
แม่มันออกมาแต่ละแข้งเนี่ยหนักหน่วงรุนแรงนะ หมดยกที่สอง ครับภาพช้าของมวยรองคู่เอกเราครับ

มาครับ โอ้เพชรเกรียงไกรเนี่ยขยับเข้าหาโดนแข้งซ้ายเข้าไปแล้วครับคมอาวุธ หวดเข้าไปมีคมอาวุธเกี่ยวขาได้โอ้โหสับศอกไม่โดนครับแต่ก็เพชรเกรียงไกรก็สับศอก ครับ

ยกนี้ใส่กันเลยครับไม่ต้องรอ
ชมต่อครับยกที่สาม
ปล่อยตัวมาแล้วนะครับสองยกนี่เห็นแล้ว
ออกซ้ายมาอาวุธนี่เหลี่ยมนี่ถือว่าทันกันเลยนะครับ

หมัดไหมศอกไหมหรือว่าจะเป็นเข่าใน
ถ้าเข่าในนี่ดวนกันยันยกสุดท้ายเลยนะครับ

น้ำเงินเสียเปรียบตรงตัวเล็กกว่าเท่านั้นเอง ลูกนี้ไม่ลง
วัดกันที่การยืนระยะแล้วครับคุณผู้ชม
เด้งด้วยเข่าขวาไปเรื่อยครับนี่
นิดเดียวอะ ไปเลยนะครับ

แล้วต้องละเอียดด้วยนะครับบังคู่ต่อสู้ให้ได้

มัดขวาหมัดขวาเจอซ้ายเจอแข้งขวาโต้คืน
สวยงาม ชุดนี้สวยงามเลย

เบียดในเลยปั้มในเลยนี่
โอ้โหดูมันมันแกร่งดีเหลือเกินนะเนื้อตัวไอ้เจ้าคมอาวุธนี่
เพชรเกียงไกรวันนี้ได้ตัวใหญ่ ด้วยแดงตียากอะ

นี่มีหมัดด้วยเนี่ย โอ้เจอหมัดเจอหมัด
มีเป๋มีเป๋แหมเสียหลักนิดนึง

โอ้แดง
กาดหล่นต้องระวังนะครับทิ้งทั้งหัวไหล่
คมอาวุธหนักใช้ได้เลยหมัดขวา

พยายามจะพลิกเหลี่ยมนะแลกเขา
คุณเกาะผมตีคุณตีผมเกาะ
เด้งไม่เด้งเด้งมันเด้งด้วยเข่าซ้าย

ลงมาตีนี่เอาตีเอาเหลี่ยมก่อนเลยน้ำเงิน

รอ โอ้โหดักแทงเม็ดนี้สวยงาม
ศอกมาแล้วน้ำเงิน

เข่าในจังหวะแรกนี่เป็นของแดงก่อน

สายสวยงามคืนมาทันควัน
แดงต้องระวังศอก
เข่านี่เข้าในนี่กินกันยากแล้วยังทันกันอยู่

เข้มข้นมากมาก
ติดตลอดต้องประดับแทงได้สวยดีนะ

อาวุธมันดื้อไม่เลิกนะตัวเล็กก็จิ้งแล้วเด้งด้วยเข่าขวา

ตีแล้วหนีบเลย

แดงนี่เชิงไม่สนแล้วเอาใส่ลูกหนัก

แม่
ลูกนี้มีผลหรือเปล่าครับไปยกสามแล้ว
ถีบทำลายจังหวะถีบทำลายจังหวะมาดักแทงนี่สวยงามมากๆ
มวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วครับสามยกนี่ภาพช้ายกที่สามโอ้โหทางด้าน เพชรเกรียงไกรนี่ปั้มเข่าในแรกเลย
หัวแข้งซ้ายเข้าลำตัวครับคมอาวุธต่อ
หมัดซ้ายขวาเตะขวาตาม ทั้งทั้งคู่นี่แลกอาวุธกันแบบว่าหนักๆแรงๆนะครับ บรรยากาศเป็นไงพี่ชัยดู ยังคู่ขี้สูสีอยู่นะครับ

แล้วแต่ชอบแดงชอบน้ำเงินครับ
ต่างคนต่างเชียร์กันเลยครับตอนนี้

ชอบผู้ชนะครับคู่นี้ ยกสี่

ก็สามยกมันเบียดเหลือเกินนี่พี่ แต่กรรมการเป็นผู้ที่ชี้ขาดครับ

ต้องวัดกันสองยกที่เหลือที่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม
ไฟต์ที่แล้วเจอกันนี่แดงได้มายกสี่ชัดเจนนะครับ

เจ้าคมอาวุธนะ โอ้โหหักลูกนี้เลย สู้ในมาก

ลูกนี้เอาลูกแข็งแรงมาสู้เลยนะน้ำเงิน

ตอนนี้คมอาวุธไม่นิ่งไม่รอ

ไม่ได้มีหมัดกับศอกอย่างเดียวด้วยนะครับคมอาวุธ
วันนี้มีในมาสู้ด้วยเข่าใน

เพชรเกียงไกร อืมเกี่ยวล่าง มวยคู่นี้ก็เรียกประเภทพวกปอดใหญ่ทั้ง
คู่นะ ปอดใหญ่ไปแรง ดักตีดักตีดักแทงไปเลย

เข่าขวาโต้เข่าขวาตีโอ้โห แลก
สนุกเลยอย่างนี้ น้ำเก๊กฮวย เลย มีสั้นไปคนละ เล่ม

วันละสามมื้อด้วยนะต่อยกันแบบนี้
เสียบในแม่แดงนี่โก่ง

ได้ช่วงขาได้ช่วงขา

บิดในแทงซ้ายเข้าไหม

นรงค์รวมจิตแยก ยังต้องลุ้นกันต่อยังเบียดยังกัดกันอยู่

เหลี่ยมสุดท้ายเหลี่ยมสุดท้าย
เอาแล้วดิเอาแล้วดิ โดนตุ๋ยเลย
โอ้โหนี่แหละนี่แหละความสนุก
ยอดมวยไทยรัฐแข้งขวาเตะหลุดครับ
ลูกนี้โต้คืนเดินเดินหน้าเจอขวา
โต้คืน วงใน วงใน แต่น้ำเงินน้ำเงินแข็งใจโดนหักล้ม
ยิงแดง หักล้มอีกทียุ่งเหมือนกันนะ
ต้องเปิดเกมแล้วตอนนี้ไอ้เจ้าเพชรเกียงไก่อยู่นิ่งหยุดเฉยไม่ได้
ดักคอยดักไปเรื่อยแข้งขวาเตะ

แข้งขวาแข้งซ้ายโต้โอ้โหนี่มันเข้มข้นมากเลย
ขยันพลิกเหลี่ยมพยายามพลิกเหลี่ยมพยายามพลิกเหลี่ยมตี
ดักแทงไปเลยดักแทงไปเลย

ดูดูปลายยกใครทำได้ดีใครทำได้สวย

โอ้ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับ

ขวามาขวาคืนทันกันด้วย
เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันเลยครับอยู่ที่ใครหมดอย่างเดียว
ไฟที่แล้วนี่ยกสี่แดงได้ครับแล้วคว้าชัยชนะไปเหลี่ยมสุดท้ายสวยงาม
หักล้มไหมศอกกับหมัดอย่าลืมน้ำเงิน ยังมีของดีอยู่กับตัว

มาอีกแล้วคมอาวุธเกาะใน

กบในนี่แดงนี่บังมิดเลย มันจริงๆครับหมดยกที่สี่ ครับรองคู่เอก

ฮุกสี่ ฝ่ายน้ำเงินครับคมอาวุธ
หักเหลี่ยมครับเพชรเกรียงไกรเสียหลักล้มลงไปนอน

ทั้งคู่นี่อาวุธหนักๆแรงๆเลยครับ ครับ
เมื่อกี้พี่สมชายมิซูส่งสัญญาณเลยครับ
บอกมีอัดฉีดแดงห้าหมื่นจริงไม่จริงต้องถามพี่ป่าพี่บุ๋มดูครับ

ค่าตัวอย่างเดียวนะ ปอปอไป ปอไป ค่า
เป่าไปปากเป่าไป เสียจังหวะเสียจังหวะ แม่นักมวยพอบอกมีอัดฉีดห้าหมื่นนี่มันได้แรงหัวน้ำขึ้นมาเลย อ้าว
กำลังใจมาจากไหนนะเอาพละกำลังมายังไง เอาฮุกแล้วเน้นหมัดเน้นหมัดเน้น นี่สิบพลังช้าง
หมัด รอรอรอรอตัดมาติด

คมอาวุธ แต่ก็ต้องพยายามนะห้าหมื่นนะ
นี่หมายถึงว่าถ้าชนะมอบให้กับเพชรเกียงไกร
เดินยัดไส้ไปเรื่อยครับตอนนี้
มันพลิกเหลี่ยมไปเรื่อยตัวเล็กก็เจอมันแก่งนะ

อาวุธหนักใช้ได้เลยนะวันนี้นะ

ตัวเล็กแต่มันแก่งเหลือเกิน
ส่วนหน้าตู้ก็ดูกันไปสู้กันไป

ไฟล์นี้มานี่ยกสี่กลับมาเป็นของน้ำเงินบ้าง
ผิดเวทไปหน่อยนะ ผิดเวทผิดเวท
สบาย

น้นหมัดเน้นศอกเน้นศอกมา

ห้าหมื่นนะ เป๋เมาเหมือนกันนะ

ถ้าถ้าเป็นมวยใต้เนี่ยก็จะมีตะโกนตะโกนมามือสูงสูงมือสูงสูง

เสียตองนี่เขาจะรับมวยอีสานมาอยู่เยอะมวย

เพชรนิยมนี่ติดตามนะครับจะต่อยวันที่สิบเก้านะ

ขึ้นชั้นเรื่อยนะเพชรสำเร็จนี่ เจอของดีเรื่อยนะโอ้มันต้องขึ้นนะมันแปดน็อกเก้าน็อกแล้วเนี่ย
ชนะงามๆทั้งนั้น โอ้โหตรงนี้เกมมันมาดีเหลือเกินนะไอ้เจ้าคมอาวุธ
หลายๆคนยังไม่เคยเห็นเพชรสำเร็จชกห้ายกเลยนะ
มันก็มันน็อกเขาอะ ยกหนึ่งยกสองอยู่นั่นน่ะ
ตอนนี้ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกมสุดท้าย
ของตีไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาครับแบบนี้

อาวุธนี่เท่าๆกันเลยครับพละกำลัง เป็นหลัก

สุดท้าย

โปรดติดตามตอนต่อไป